เอาคุณผู้ชมค่ะมาดูคุณแม่ลูกอ่อนกันบ้างดีกว่า
รับบทคุณแม่ลูกอ่อนเกือบสองเดือนแล้วนะคะ
ล่าสุดขอรับอีเวนต์บ้าง

ขอแต่งตัวจัดเต็มแต่งองค์ทรงเครื่องนี่

ตั้งแต่ท้องนะเจ้าตัวก็ขยันออกกำลังกาย
เตรียมความพร้อมร่างกายให้แข็งแรงที่สุด

เหลือสามวันตอนก่อนคลอดคุณผู้ชม
พี่ดาเนี่ยนะยังแต่งตัวสวยปังเนี่ยชุดแดงแรงฤทธิ์นี่นะ
โอ้โหไปรับงานก่อนก่อนคลอดคุณผู้ชมจิกส้นสูงสับออกงาน
แต่เราก็ได้เห็นความน่ารักน่าชังของหนูน้อยเดเมียนในโซเชียลอยู่เรื่อยนะคะ
อดออกมาตัวเบลอเลยแข็งแรงมาก
คุณแม่ก็เอ็นเตอร์เทนลูกค่ะพาเต้นพาจอยถ่ายรูปสุดคิ้วนี่ทุกวันเลยคุณผู้ชม
แล้วล่าสุดค่ะแม่ดาเอ็นโดฟินของเราควงสามีคุณเดนิสไทคูนะออกงานอีเวนต์หน่อย
น้องทอปัดของเราคว้าตัวมาอัปเดตชีวิตความเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ก่อนนะฮะเป็นยังไงบ้าง
ทั้งสองบอกเลยแป๊บเดียวสองเดือนผ่านไปเร็วมากชีวิตวุ่นดีวุ่นแต่มันดี
แล้วก็วุ่นแล้วก็ชิลสลับกันไปก็ถือว่าเป็นอะไรใหม่ในชีวิตสนุกสนานค่ะ
แล้วก็ตอบแบบขำด้วยว่าบางทีนี่พี่ก็ยังไม่รู้ตัวเลยนะว่านี่พี่มีน้องแล้วนะ

ถือว่าไม่ใช่เรื่องยากเลยในการเลี้ยงดูลูกชายค่ะ
สู้มากเพราะว่าเดี๋ยว เมษาจะได้ไปรับงานแล้วค่ะ
คุณพ่อก็ busy ตอนนี้เราเพิ่งเปิดค่ายใหม่
ตอนนี้น้องเดเมียนก็เริ่มอยู่ตัวค่ะ
เวลานอนเวลากินเวลาเที่ยวเขาเริ่มแบบเริ่มรู้เวลา
เดือนแรกยังงงอยู่ว่ามีลูกเหรอ
มากเลยเหรอครับน่ารักมากเลยครับ
แล้วคุณแม่แบบเราไม่ค่อยนอนเลย

แบบไลฟ์สไตล์เขาบอกว่านะวันหนึ่งถ้าเกิดว่าลูกโตกว่านี้นิดนึง
เดี๋ยวจะพาลูกไปคอนเสิร์ตด้วยแต่ไม่ต้องดราม่าจะมีที่อุดหูสำหรับเด็กไปด้วย
ก็เป็นวิธีเลี้ยงของแต่ละครอบครัวแต่เห็นคุณแม่คุณแม่ดาเนี่ย
เขาออกกำลังกายหนักเหมือนกันนะหลังคลอดลูกคุณผู้ชมค่ะ